ได้นำออกวิ่งจากใต้สุดของไทยจะไปเหนือสุดของไทย
เพื่อรวบรวมเงินบริจาคให้ได้เจ็ดร้อยล้านบาท
ช่วยเหลือ สิบเอ็ด โรงพยาบาลรัฐนะครับ
นอกจากจะมีผู้คนที่ไปร่วมวิ่งกับตูนเยอะแล้วเนี่ย
ล่าสุดวันนี้เชษสมายบัฟฟาโรนะฮะ
เป็นวงดนตรีดังนะครับสมายบัฟฟาโลเนี่ย
แต่ว่าเชศเนี่ยพอเขาไปทำไร่ทำสวนอยู่ที่ชนบุรีเนี่ย
เขาเลยตัดสินใจว่าเขาจะไปวิ่งในจุดที่ตูนเข้าไปไม่ถึง

ส่วนตูนวันนี้ต้องพักสามชั่วโมงครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่ามีแฟนคลับเข้ามาเยอะ
แล้วก็ไปเหยียบเท้าไปดึงแขนจนบาดเจ็บนะครับ
ที่วัดเขาพนมไตรรัฐตำบลกลายอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตอนช่วงสายถึงบ่ายที่วิ่งมาเนี่ยนะฮะ

ตอนที่วิ่งไปถึงช่วงบริเวณบ้านสะแก้วก่อนขึ้นสะพานกลาย
ตรงจุดนี้มีชาวบ้านมาเยอะครับคุณเขมสอน
แล้วก็ไป ต้องการขอถ่ายรูปเจอเจอด้วยอะ
บังเอิญมีคนหนึ่งพลาดไปเหยียบเท้า
เหยียบแบบอย่างแรงจนตูนเจ็บเท้า
ขณะที่ถูกเหยียบเท้าก็มีอีกคนนึง
ดึงแขนจะขอถ่ายรูปเซลฟี่
ก็เลยปวดทั้งขาปวดทั้งแขนปวดทั้งเท้าปวดหลังด้วย

เอางั้นให้พักสามชั่วโมงก็แล้วกัน
หลังจากพักแล้วมีอาการดีขึ้น

ก็มุ่งหน้าไปทางอำเภอศรีชนนะครับ
ช่วงนี้ก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ทางนครศรีธรรมราชอยู่
ทางทีมงานก็บอกว่าต้องมีการหารือกันล่ะว่าจะต้องมีการดูแลพี่ตูนยังไง
เวลาไปแต่ละจุดที่มีประชาชนเข้ามาใกล้เยอะเนี่ยค่ะ
ต้องป้องกันจะได้ไม่บาดเจ็บนะคะ
ก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์กันอยู่ตลอดว่ายังไงขอให้ไปเจอกันในจุด
ตามปกติจุดพักก็จะพัก สี่สิบ นาที แต่ครั้งนี้ต้อง สาม ชั่วโมงเพราะเจ็บนะคะ
อดีตมือกลองวงล็อกชื่อดังในยุคเราใช่ไหมคะยุค เก้าสิบ

จะวิ่งไปในพื้นที่ภาคตะวันออกซึ่งเป็นจุดที่คุณตูนอาจจะเข้าไปไม่ถึงนะคะ
ก็จะช่วยหาเงินสมทบเข้าโครงการนี้ล่ะ
เริ่มที่อำเภอพนัฐนิคม จังหวัดชลบุรี ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ แปดโมงเช้า
บริเวณหน้าหอพระพนัสบดีจากนั้นก็จะวิ่งไปตามอำเภอต่าง
ก็หน่วยงานที่ติดต่อเข้ามาก็แจ้งไปได้ก็จะวิ่งไป
ไม่กำหนดสิ้นสุดหยุดวิ่งว่าจะหยุดวิ่งเมื่อไหร่ยังไงนะคะ
แต่จะหยุดวิ่งพร้อมกับคุณตูนนี่แหละ
เห็นคุณตูนแล้วผมซึ้งใจเขาครับเขาคือวีรบุรุษเลยวีร
วีระบุรุษที่เท่มากเลยเขาเองเนี่ยวิ่งจนบางที เจ็บป่วยอย่างเงี้ย
บางทีท้ายแผ่วแล้วก็คือเห็นบางคนโพสต์บางคนแชร์มาอะไรอย่างนี้
ผมก็โอ้โหจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้วเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ยังมีกำลังอยู่
ถึงจะอายุสี่เจ็ดแต่ใจถึงอยู่แล้วครับ อ่า ก็ ค่ะ
ยอดบริจาคโครงการเก้าคนละเก้าตอนนี้ก็พุ่งสูงไปกว่าสองร้อยกว่าล้านแล้วนะครับ

ใช่ จากทางเพจ เก้า คนละ เก้า ที่เขาก็จะมีการไลฟ์สด เวลาที่ตูนออกวิ่งนะครับ ห้าร้อยสามสิบห้า กิโล
นี่ก็ตัวเลขเงินบริจาคก็ขยับขึ้นต่อเนื่องเลยนะคะ
เขาก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นเกษตรกรแล้วก็จะมาช่วยวิ่งด้วยตอนนี้นะคะ